ส่วนที่ชนบุรีครับคดีนี้เนี่ย

ทำทีมาเลือกทุเรียนหมอนทองตอนนี้มันนอกฤดู
แพงนิดเดียวพันกว่าบาท

กล้องวงจรปิดหน้าร้านทุเรียนฟินหมอนทองนี่ชื่อร้านนะฮะ
ริมถนนสายดอนสัจพงศ์อำเภอดอนหัวล่อนะครับ
ตำบลดอนหัวล่ออำเภอเมืองชนบุรีฮะจับภาพไว้ได้ชัดเจนช่วงบ่ายวันลอยกระทงเลย
คนร้ายมาทำทีนะฮะเนี่ยครับขี่มอเตอร์ไซค์ไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียนมาจอดหน้าร้าน
ทำทีซื้อทุเรียนคือเขาแกะแพ็คไว้แกะแพ็คไว้น่ะ
พอเลือกได้ปั๊บเดี๋ยวคุณผู้ชมดูนี่ฮะเลือกได้ปั๊บอันนี้ใช่ไหม
ก็ถอดแทนที่จะส่งตังค์ก่อนหรือสแกนจ่ายตังค์ก่อนอ้าวรับมารับมา
รับมาแล้วไปเลยเจ้าของร้านเล่าบอกว่าก่อนเกิดเหตุหนึ่งวัน
คนนี้แหละคนนี้แหละขี่มาชะโงกดูทุเรียนในตู้สามรอบนะฮะ
วันลอยกระทงก็มาถามราคาซึ่งก็แนะนำไปว่าพี่ไม่ต้องตกใจ
เรามีหลายเกรดมีพรีเมียมแต่อันเนี้ยนะ พรีเมียมเนี่ย
เนื้อดูไม่ได้นะพี่นะแต่เกรดธรรมดาขีดละหกสิบเก้าบาท
พี่จิ้มเนื้อได้นะคนร้ายเนี่ยนะฮะ
ก็เลือกซื้อทุเรียนแบบเนื้อธรรมดาจัดให้สี่ภูหนักกิโลหนึ่งกิโลครึ่ง
ราคา หนึ่งพันสามสิบห้า บาทผมบอกแล้วนะทุเรียนนอกฤดูมันแพง
พอยื่นทุเรียนให้แล้วไปละไปเลยครับ ยังไม่ทันจะแจ้งตำรวจให้จับ
คุณผู้ชมฮะดูเหมือนคนร้ายคนนี้เนี่ยนะครับ
จะย่ามใจไปทำฟันที่คลินิกคุณผู้ชม เออ ฮะ
คนละเรื่องนะคนละเรื่อง อะคนละเรื่อง ไปทำฟันที่คลินิก
นะครับแต่ทำฟันเสร็จคลินิกคิดราคา หนึ่งพันหกร้อย น้อง
ที่ทำไปทั้งหมดอ๋อพี่เงินผมอยู่ใต้เบาะรถมอไซค
อ่า ผมขอออกไปเอาตังค์ก่อนได้ไหมนะครับ
ก็ออกไปปั๊บก็สตาร์ทรถหนีไปคลินิกเอาภาพจากกล้องวงจรปิด
ที่เห็นหน้าชัดเจนเนี่ยเห็นหน้าชัดเจนเห็นรอยสักที่หลังหูขวาเนี่ย
เพราะถอนหน้ากากอนามัยใช่ไหมต้องทำฟัน
ไปแจ้งความที่สพดอนหัวล่อเพื่อเป็นเบาะแสให้ตำรวจติดตามตัว
พอพี่ร้านทุเรียนเห็นข่าวปั้มเฮ้ย สงสัยจะคนเดียวกันนะ
โอ้ดีนะไม่ตอนไปทำฟันไม่ยื่นทุเรียนไป เออ เออ นี่แหละครับคุณผู้ชมฮะ
เดี๋ยวลองลองดูว่าคนเดียวกันหรือเปล่าแต่เขาสันนิษฐานว่าน่าจะเป็นคนเดียวกันครับ
ขโมยทุเรียนกับเชิดเงินค่าทำฟันฮะ อืม